มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาแชร์ภาพเด็กทารกที่เสียชีวิตโดยมีข้อความระบุออกมาแบบนี้
แท็กโรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี
แม่ใจสลายทารกน้อยสำลักน้ำคร่ำเสียชีวิต
สิ่งที่สำคัญคือประโยคหลังจากนี้ โดยคุณหมอใช้วิธีการวีดีโอคอร์
มาอธิบายวิธีการทำคลอดให้พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล
ช่วยกันทำคลอดอย่างทุลักทุเลกว่าสามชั่วโมง
แม่พยายามร้องขอให้ผ่าคลอดเนื่องจากเบ่งสุดแรงแล้ว
แม่หายใจรวยรินแล้วคุณหมอก็ยังใช้วิธีวีดีโอคอร์
และคุณหมอตัดสินใจให้พยาบาลใช้เครื่องดูดทารก
ออกมาจากช่องคลอดแต่ไม่ทันการทารกสำลักน้ำคร่ำ
นอยแน่นิ่งไม่รู้ตัวต้องส่งไปรักษาที่อีกโรงพยาบาล
ไปสองสัปดาห์โรงพยาบาลล่าสุดแจ้งว่า
สุดจะยื้อชีวิตต้องปล่อยลูกน้อยจากไปคุณ
นี่ก็ถามเป็นคำถามว่าทำไมหมอไม่มาผ่าเอง
ทำไมไม่มาทำเองวีดีโอคอลมาให้พยาบาลทำ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหาย
ซึ่งก็คือนางน้อยอุ่นน้อยอายุ ยี่สิบห้า ปีแม่ของทารกที่เสียชีวิต
เล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเก้า สิงหาคม
มีอาการเจ็บท้องเลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หมอบอกว่าปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนแต่ให้กลับบ้านไปก่อน
พอตกกลางคืนเธอปวดท้องอีกก็เลยมาหาหมออีกครั้ง
และทีนี้เธอบอกกับโรงพยาบาลว่าขอย้ายโรงพยาบาล
ขอส่งห้องฉุกเฉินผ่าคลอดได้ไหมเพราะเจ็บมาก
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องเซ็นชื่อปฏิเสธการรักษาที่โรงพยาบาลนี้ก่อน
และให้เดินทางไปที่โรงพยาบาลอื่นเอง
ไม่มีเงินจนกระทั่งเที่ยงคุณของวันที่ยี่สิบสิงหาคม
เจ้าหน้าที่พาเข้าห้องคลอดผ่าไปสามชั่วโมง
ใช้วิธีอย่างที่เห็นใช้วิธีอย่างที่เธออธิบาย

ปั๊มหัวใจตีลูกให้เด็กให้ตื่นณตอนนั้นเขาก็ไปรุมลูกหนูเขาก็พูดมาว่า เนี่ย เพราะว่าเราไม่เบ่งเพราะว่าเราไม่ทำอะไรเลยอะไรก็โทษแต่แต่พยาบาลโทษแต่หมอว่าไม่แบบว่าไม่ไม่ช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือนะตรงนั้นอะคือหนูคิดว่าลูกหนูตายแล้วเพราะเขาพูดมาว่าให้ทำใจให้หนักๆเพราะลูกเราไม่ดีตั้งแต่แรกหนูหนูแค่สงสัยว่าทำไมเขาไม่อ่านรายละเอียดตั้งแต่แรกหรอว่าลูกเราตัวเล็กแล้วหนูเป็นโรคหอบ
เขาเลยไม่ส่งหาหนู

การทำหน้าที่ของหมอทำให้เธอเสียลูกไปนะครับ
ตอนนี้เราตรวจสอบไปทางผู้มนวยการโรงพยาบาลธัญบุรี

ตรวจสอบกับพอคือนายแพทย์สารวุฒนเสรี
ให้ข้อมูลแบบนี้ในเบื้องต้นกำลังทำรายงานผลสรุป
เรื่องดังกล่าวส่งให้ทางสาธารณสุขจังหวัด
ส่วนการแถลงข่าวต้องรอทางสาธารณสุขจังหวัด

สำหรับร่างของทารกนั้นทางผู้เป็นแม่
ได้รับร่างน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเกรดประพา
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับ